คุณผู้ชมจากการเมืองมาดูเรื่องของการปลูกพืชออร์แกนิค
ไปสั่งเมล็ดพันธุ์มาจากอังกฤษเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ดูวิธีการปลูกผ่านอินเตอร์เน็ต
แต่สุดท้ายถูกจับค่ะเพราะอะไรไอ้พืชอิเล็กทรอนิกส์ที่บอกเนี่ยมันคือกัญชา

มีนายนัทธพงศ์เสวดวิหารีอายุ สามสิบเจ็ด ปี
นายพานุวัฒน์เทียนประพาสอายุ สามสิบเจ็ด ปี
แล้วก็อีกคนนึงคือนายเรธนรินชุติพิเชียนอายุ สามสิบ ปี
ทั้งหมดนี้ถือเป็นเครือข่ายส่งกัญชาออร์แกนิกผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะคะ
ซึ่งทั้งหมดก็ให้การรับสารภาพว่ากัญชาของกลางปลูกเอง
จะเอาไปขายให้กับกลุ่มลูกค้าผ่านทางเฟซบุ๊ก
สั่งซื้อเมล็ดกัญชาจากเว็บไซต์ที่อังกฤษ
เล็ดละ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท แล้วก็เอามาปลูกแบบออร์แกนิก
คือไม่มีสารพิษตกค้างค่ะไม่ใช่สารเคมีอะไรเลย
ทำเป็นห้องรักษาอุณหภูมิ แล้วก็เปิดหลอดไฟไงจำลองเป็นแสงอาทิตย์คอย
ดูแลกัญชาให้เจริญเติบโตอย่างธนุถนอม
ทีนี้พอต้นมันโตได้ที่ออกดอกแล้วก็จะตัดเฉพาะดอกมาตากแห้ง
ขายให้กับลูกค้ากิโลหนึ่งนะคุณผู้ชม
แสนถึงห้าแสนบาท
ส่วนที่เหลือจากการขายเนี่ยนะคะก็เอามาทำสลัด
เอามาสลัดเพื่อให้เป็นน้ำยางกัญชา

ใช่เอามาสลัดให้เป็นน้ำยางกัญชา
อันนี้ไปขายกิโลกรัมละสองล้านบาท
ดิฉันไม่อ่านผิดนะคะก็เอาไปส่งทางปรายศนีย์
วิธีการทั้งหมดถามว่าไปรู้มาจากไหน
เขาบอกว่าก็เปิดเน็ตดูแล้วก็ทำตาม
คือบอกน้ำยางกัญชาจะค่อนข้างมีราคาสูง
เพราะว่ากัญชากว่าจะเอามาสลัดเอามาสกัดได้

กว่าจะได้น้ำยางกัญชามาสักหน่อยหนึ่งนะครับ